คุณครูวัยเกษียณนะครับนอนเล่นอยู่ในเปรย์ที่บ้านของท่านที่ท่าตะโกนครสวรรค์
คนร้ายมาครับบุกมายิงท่านเสียชีวิตเลยฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูสภาพศพนะฮะนี่ครับ
นายธวัชชัยนิระนวกนะครับอายุหกสิบหกปีหรือชาวบ้านเรียกว่าครูด่าง
คือเปรย์นี้ผูกไว้ใต้ต้นมะขามเทศเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักสองทุ่มได้ของเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพท่าตะโกครับแล้วก็ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรนะฮะ
ไปตรวจสอบศพเจอบาดแผลที่ที่หลังครับตรง สะเอวอะเอวด้านขวานะครับ
มีรอยกระสุนปืนนะครับกระจายฝังอยู่เก้านัดเก้าลูก
คาดว่าจะเป็นลูกซองสั้นเป็นลูกปลายพอยิงแล้วมันแตกครับนะฮะ
ขนาดเก้ามิลลิเมตรคนร้ายน่าจะเจาะยิงเผาขนด้วย
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวน
ภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่าสามีชอบมานอนเล่นตรงนี้เป็นประจำ
ว่าผู้ก่อเหตุจะรู้ความเคลื่อนไหวรู้พฤติกรรมของสามี
เพราะจุดนี้ไม่ค่อยมีคนและไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
คุณอภิวัตสุยานางท่านเป็นผู้สื่อข่าวนะครับ
ไทยรัฐทีวีนะฮะก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
พบกับนางบุญยงนิระนวกนะฮะอายุหกสิบปี
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะ
เธอก็ดูทีวีอยู่ในบ้านครูด่างอะครูด่างก็สามีเนี่ย
ก็ชอบไปนอนเล่นในเปรย์อยู่ข้างบ้านสองทุ่มได้ได้ยินเสียงดัง
เหมือนประทัดเธอก็ตกใจนะตกใจก็ออกมาดูที่หน้าบ้าน
ก็ไม่มีใครคิดว่าวัยรุ่นสงสัยจุดประทัดเล่น
จังหวะนั้นไม่ได้หันไปมองสามีหรอกนะก็กลับมาดูทีวี เออ ค่ะ
กระทั่งหลานชายออกไปหาไปจะไปหากบนะไปหากบที่สระหลังบ้านนะครับ
วิ่งมาบอกครูด่างตายแล้วครูด่างตายแล้วเธอก็เลยรีบวิ่งไปดู
เห็นสามีอยู่ในเปรย์ฮะเลือดนองพื้นแล้วตกใจแทบจะยืนไม่อยู่ตอนนั้น
ภรรยาเล่าต่อบอกหลังจากเกษียณครูด่างก็มาเก็บของเก่าขายนะ
คือด้วยนิสัยแบบชอบดื่มสุราเวลาเมาก็อาจจะเสียงดังหน่อย
หาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านบ้าง อาจจะทำให้ใครโกรธหรือเปล่า
แม้แต่จะถึงขั้นเอาชีวิตกันเลยเหรอนะครับโดยเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดของลูกชายด้วย
ไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของคดีนะฮะ
ตามกฎหมายจับคนร้ายให้ได้หน่อย วันเกิดลูกชายเมื่อวานเนี่ยนะ ลูกชายเขาคนโตเนี่ยเขายังให้
ลูกชายเขาเลย ให้ให้พรแล้วก็ เราโตแล้วต้องทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ยต้องทำมาหากินต้องสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ย
สอนลูกเขาวันเกิดมีรถอยู่คันหนึ่งสิบล้อ
เพราะเสียงประทัดดังปุ๊บมันรถสิบล้อมันออกไง
หลานก็ได้ยินฉันก็ได้ยินว่ารถอะไรไข่ว่าสิบล้อมาจอด
เหรอแม่กลัว

กลัวลูกหลงนี่นะ
เขาเคือง ไม่ได้
ฟังเมียครูด่างเล่าแล้วไปฟังชาวบ้านเขาเล่าบ้าง

แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยมีใครถือสาหาความท่าน
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาทำร้ายถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ปกติเนี่ยครูจะมีเพื่อนนั่งดื่มด้วยนะ
พอเมาแล้วก็ทะเลาะกันแหละไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่า
นะอันนี้เป็นข้อสังเกตของชาวบ้านเขา
ทีมข่าวพยายามตามหาในเรื่อง

ในเรื่องเนี่ยเป็นเพื่อนของครูด่าง
ชาวบ้านบอกว่านี่แหละก็นั่งกินเหล้ากันประจำ

ทีมข่าวไปเจอนางเฉลียวสุขแจ่มอายุหกสิบสองปี
เป็นเพื่อนบ้านของในเรื่องในเรื่องยังไม่เจอ

ในเรื่องเนี่ยเป็นเพื่อนของครู ถูก
แล้วกินเหล้าด้วยกันอ่านี่
คนนี้ยืนยันบอกว่าในเรื่องเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่

นู่นลูกสาวมารับไปอยู่ด้วยนู่น
ส่วนที่เคยมีเรื่องทะเลาะกันในวงเล่าเนี่ย

แต่พอสั่งเมาทั้งคู่ก็กลับมารักกันปกติ

ยืนยันว่าโอ๊ยไม่น่าใช่หรอก

ยังไม่มีเป็นของตัวเองเลย มีตั้งเล่มมันยังไม่มีทำกินมันจะเอาปืนตรงไหนไปยิงคน

ดูรูปร่างมันไปดูเลย

ดีกันเดี๋ยวมันก็ถีบรถมากินด้วยกัน

ตอนนี้เมื่อวานที่เกิดเหตุตะเรื่องก็ไม่อยู่แน่นอน

เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะใช่ตะเลี่ยงแล้ว ไม่ใช่แล้วคนโน้นแหละ

อ่า

ยืมเลยมันจะเอามาเอาปืนที่ไหนไปยิงเขา

คดีครับตำรวจสพท่าตะโกลงพื้นที่ไปสอบปากคำ
พยานแวดล้อมกับญาติทราบว่าเวลาเมาผู้ตาย
มักจะมีเรื่องกับคนไปทั่วแหละแล้วก็อาจจะไปทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า
แล้วก็เลยมาลงมือก่อเหตุเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่คาดว่า
น่าจะมีปัญหากับผู้เสียชีวิตนี่แหละเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำ
แล้วก็จะดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เจ้าหน้าที่บอกคดีนี้ค่อนข้างยากเนื่องจากคือไม่มีพยานในที่เกิดเหตุเลย
ไม่อยู่ในเหตุการณ์เลยแล้วก่อเหตุตอนกลางคืน๓ไม่มีกล้อง
ผู้เสียชีวิตไม่ใช้โทรศัพท์ไม่รู้จะเอาเบาะแสจากไหน
ส่วนญาติเนี่ยนะฮะศพเนี่ยนะครับญาติเนี่ยนำไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ที่วัดวังปลาสร้อยที่นครสวรรค์นั่นแหละแล้วก็จะชาปนกิจ
อังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ